มาดูกันต่อเรื่องลิขสิทธิ์ค่ะลิขสิทธิ์นางงาม
ก็อย่างที่ทราบกันนะคะมีการเปลี่ยนมือเรียบร้อยแล้วนะคะ
อย่างยาวนานนี่ตอนนี้โอนถ่ายย้ายบ้านกันไปเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งเราก็ไปเจอน้องแน็ตค่ะเป็นอดีตนางงามนะคะ

นางบอกว่านางก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะเพราะว่าคุณแดงอยู่กันมายาวนาน
ซึ่งการเปลี่ยนมือมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมรูปลักษณ์นางงามมันก็จะเปลี่ยนไป
อันนี้แฟนนางงามบอกนะคะก็มันจะไม่เหมือนตามสไตล์แบบเดิมที่ผ่านมา
ส่วนน้องแน็ตจะว่ายังไงกันบ้างไปฟังสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ

น่าจะมีเพราะว่าแน็ตหมดสัญญากับทางคุณแดงสุรางแล้วค่ะ
แต่ถ้าถามเรื่องความรู้สึกใจหายมากกว่า
ก็รู้สึกว่าคือคุณแดงกับคุณออสก็ทำมาหลายปีเนาะ
แต่ละปีก็ถือว่าเป็นปีที่ประสบความสำเร็จ
ตั้งแต่ของแน็ตน้องน้ำตาลพี่มาริยาแล้วก็น้องนิ้งอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสี่ปีที่แบบแข็งแรงค่ะ
ก็เอาใจช่วยนะคะไม่ว่าจะเป็นใครเป็นคนถือลิขสิทธิ์
มือไปก็เดี๋ยวถือว่าแฟนนางงามอาจจะได้กำไรก็ได้นะคะ
เพราะว่าเป็นการที่มีนางงามมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่บ้างนะคะ
ก็ลองดูต่อไปแล้วกันยังไงก็เชียร์ไทยแลนด์อยู่ดีนั่นเองนะคะ
เดือนมิถุนายนเขาจะเริ่มประกวดแล้วค่ะพี่แจ๊กกะลินก็ว่าจะไปอยู่เหมือนกันนะคะ